อ้าวทีนี้คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะอากาศยังคงหนาวเย็นอยู่
โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเขาบอกว่าปกติคำว่าหนาวเนี่ย
หนาวตัวแข็งแต่ที่ลำปางบอกว่าหนาวสังขยาแข็ง

ปังเลยคุณสุภาษาราคือมันเหมือนเป็นเยลลี่อยู่อย่างนั้นนะคะ
ก็คือสังขยามันแข็งไปเลยแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใด
เพราะมันเกิดขึ้นจริงที่ตลาดหลักเมืองลำปางค่ะ
เจ้าของคลิปเขาไปนั่งกินขนมปังสังขยาและเป็นร้านขนมปังนมสด
ปรากฏว่าสังขยาใบเตยที่สั่งมา อากาศเย็นมันเข้าไปค่ะ
หดตัวรวมกันเป็นก้อนลูกค้าบอกอ้าวเหลือแต่ขนมปังละ
ทำยังไงล่ะก็ได้แต่นั่งขำนะคะแต่ขำเบานะคะไม่ได้ขำแรงมากนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่ามันมีคำคำหนึ่งในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาบอกว่านึกว่าสลามสลามนี่เป็นน้ำลายเอเลียน

ที่แบบเด็กชอบเอามาเล่น ใช่ใช่ใช่เอามากำอย่างนี้นะคะ
ชาวเน็ตก็พากันคอมเมนต์สนุกสนานเลยนะ
หรือว่านี่จะเป็นสังขยาสไตล์ใหม่สูตรอินเตอร์

ตักมาปาดบนขนมปังแบบฝรั่งไง

นี่คือผลพวงจากอากาศหนาวนะคะ
พุดดิ้งก็คือสังขยาเนี่ยมันหนึบได้
แต่นี่หลายคนก็บอกว่าสัมผัสอากาศคือรู้สึกว่าวันนี้
มันจะเริ่มอุ่นขึ้นนิดนึงก็เป็นไปตามที่กรมอุตุบอกนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้มวลอากาศเย็นเริ่มมีกำลังอ่อนลง
แล้วก็จะทำให้อากาศอุณหภูมิอาจจะอุ่นขึ้นหน่อยนึงนะคะ
ส่วนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะคะก็ฝนบางแห่งมีฝนบางแห่งทางตอนล่างของภาคใต้ด้วยค่ะคุณผู้ชม